มาดูเรื่องของความประมาทหวาดเสียวกันหน่อยครับ
ค่ะความประมาทหวาดเสียวเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอก

ไม่เป็นอะไรหรอกที่มักจะเกิดอุบัติเหตุตามมา

แปดสิบ เพราะว่าเราคิดแบบนี้นี่แหละนะคะ
ทีนี้เป็นความประมาทเกิดขึ้นจากการที่มีคนคนหนึ่งขับรถ
ฝ่าฝืนเครื่องกั้นรถไฟ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแยกยมราช

แยกยมราชผมเห็นบ่อย
เพราะว่าไปติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นบ่อยครั้ง

แล้วรถที่มักจะเกิดอุบัติเหตุก็คือรถจักรยานยนต์นะครับ
ผมติดไฟแดงคันแรกเล่าให้ฟังก่อนประสบการณ์

เครื่องกั้นลงมาแล้วสองข้าง

เหลียวซ้ายแลขวาฟึดไปฟึดไป

ใช่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

คือขับไปเนี่ยต้องหลบเครื่องกั้นอย่างนี้ด้วยนะ

และเครื่องกั้นสองทางของเส้นตรงนี้นะ
มันกั้นมาไม่ชิดกันเพราะตรงกลางมันกั้นไม่ได้

มอเตอร์ไซค์ชอบมุดไปตรงนี้ตรงกลางระหว่างสะพาน
สุดท้ายก็วิ่งไปชนรถไฟด่วนพิเศษ
ที่สองหนึ่งกรุงเทพอุบลราชธานี
ทำให้ผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ทราบชื่อภายหลังนะคะ
นายเจียรพงศ์จันด้วงอายุสิบเก้าปี
ล้มกลิ้งติดไปกับตัวรถไฟหลายตลบ
แต่ไม่ถูกรถไฟทับก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณจุดตัดถนนแยกยมราช
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ
รอก็ได้รอสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะคะ